ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักของเด็กนะคะ
คือเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็ฉลาดมากนะ
เขาก็จะถามอะไรตรงแล้วความตรงของเด็ก
มันทำให้ยิ่งดูน่ารักมากนะคะ
อันนี้เราขออนุญาตทางผู้ปกครองและทางเจ้าของคลิปนะคะ
หนูน้อยคนนี้น่ารักมากคือรถมันติดอะนะคะ
ก็เลยถามคุณตำรวจว่าทำไมรถติด

คุณลุงตำรวจจราจรก็เลยหันมาตอบเด็ก

คำถามง่ายว่าทำไมรถติด

แบบพี่เขาเลยนี่แหละรถมันเยอะลูก

เห็นไหมข้างยังจอดอยู่เลยนะ

นี่นะคะก็ลุงบอยเป็นคนโพสต์คลิปนะคะ
น้องอายุสี่ขวบนะสิบสี่ตุลาคม

ครับว่าทำไมรถติดก็เลยถามลุงตำรวจ

แต่เขาถามด้วยด้วยน้ำเสียงที่น่ารัก น่ารักมากจริงค่ะแล้วก็
เด็กอะค่ะความใส่ซื่อไร้เดียงสาของเด็กอะเนาะดาบตำรวจอำนาจแก้
แสนผบหมู่งานจราจรสพปักเกร็ดก็คือ
ตำรวจในคลิปนะคะดาบตำรวจอำนาจก็บอกว่าภาพนี้คือเมื่อวาน
แถวแยกสวนสมเด็จใกล้กับสพปากเกร็ดถนนศรีสมาน
่งหน้าถนนสงประพาดอนเมืองค่ะครับ๖โมงเย็นกับทุ่มหนึ่งฝนตก
คุณผู้ชมลองนึกภาพดูเส้นนั้นใครเคยผ่านรถติดมากนะคะ
ช่วงเวลาเร่งด่วนแล้วก็ฝนตกด้วยนะคะกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ได้ยินเสียงเด็กน้อยเสียงหวานลอยมาถึงกับต้องหันไปดูแล้วก็หันไปตอบนะคะ
แล้วน้องเขาหน้าตาน่ารักด้วยช่างพูดด้วยพูดเพราะด้วยคือคำถาม
คือถามแบบเพราะอะแล้วก็น่ารักมากนะคะก็คลี่คลายไปด้วยดีค่ะ
พี่ตำรวจก็น่ารักใช่ไหมพี่ตำรวจก็น่ารักบางทีเราก็อยากเปิดกระจกถามเหมือนกันนะ เวลา ค่ะ
แต่เราถามอาจจะไม่น่ารัก ไม่รู้พี่ตำรวจจะหันมาตอบ
รถติดจังเลยพี่ ไม่กล้าถามเลย ทุกผู้ชมครับมาดู